คู่รักนักวิ่งคู่นี้เป็นใครไปไม่ได้นาทีนี้
ก้อยตูนค่ะโครงการเก้าคนละเก้าถึงจบไปแล้ว
โครงการจบคนไม่จบจริงความหวานยังไม่เห็นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
อันนี้เขาไม่ได้ใส่ชุดวิ่งกันแล้วนะใช้ชีวิตปกติธรรมดากันแล้ว

อย่างล่าสุดวันปีใหม่ที่ผ่านมาก็มีการฉลองมีปาร์ตี้กันนะคะ
พี่ตูนก็ใส่มาสคอตเป็ดสีเหลืองค่ะ
แล้วก็สวมเสื้อสามารถหลายคนคงได้เห็นกันไปแล้วนะคะ
แต่ล่าสุดค่ะเชื่อว่าใครที่ฟอลลอเวอร์ไอจีของสาวก้อยเนี่ยนะ

เพราะว่าเจ้าของไอจีคุณก้อยเองเนี่ยนะคะ
โพสต์รูปที่ถ่ายคู่กับเป็ดสีเหลืองเหมือนกัน
ซึ่งก็คือคุณตูนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ตามด้วยข้อความภาษาอังกฤษว่า our
หรือว่ารูปคู่รูปแรกของเราในปี สองพันสิบแปด นั่นเองค่ะ
ตามด้วยรูปกอดเป็ดสีเหลืองนะคะ

คุณทำให้ฉันตกหลุมรักคุณครั้งแล้วครั้งเล่า
ป๊าตีโทษทำไมมันหวานไหมล่ะคะคุณคะ
คุณมีความมุ้งมิ้งขั้นสุดอยู่เหมือนกัน
นะผู้ชายเราถ้าเกิดว่าเออแมนเนี่ยจะมาใส่แต่งตัวอะไรแบบนี้
ก็น่าคิดอยู่เขาก็ทุ่มเทนะ

เห็นอย่างนี้ต้องบอกว่าร็อกเกอร์มาสขรึมอย่างพี่ตูน
แอบโรแมนติกกับเขาไม่เบานะคะเนี่ย

นี่ทราบกันดีค่ะว่ามาจากการที่เจ้าตัวเนี่ยแซวแฟนสาว

เป็นอะไรสวยขนาดนี้ขาวผ่องออร่า